ของน้องมิ้นค่ะนักศึกษาปีหนึ่งราชพัฒน์ภูเก็ตวัยสิบเก้าปี
ที่เสียชีวิตเพราะว่าถูกรุ่นพี่สั่งลงโทษให้ไปวิ่งรอบลานจอดรถเนี่ยนะคะ
เรายังตามความคืบหน้าให้เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของคุณแม่น้องมิ้น
คุณแม่กินข้าวแทบไม่ได้เลยนะคะวันหนึ่งกินข้าวแบบคำสองคำ
แล้วก็คล้ายกับคนในครอบครัวบอกนะคะเหมือนกับคุณแม่คือตรอมใจ
เพราะว่ายังเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องมิ้น
อย่างที่เราเล่าไปนะคะน้องมิ้นไปร่วมซ้อมเชียร์วันที่สิบเก้าสิงหาคม
ตอนเย็นประมาณสักห้าโมงเย็นนะคะก็ไปซ้อมเชียร์ตามปกติ
แต่ว่าข้อตกลงกับรุ่นพี่ก็คือถ้ามาสายก็จะต้องถูกทำโทษ
ทีนี้ค่ะถ้าเต้นผิดก็จะต้องถูกทำโทษด้วย

ก็ให้ไปวิ่งรอบลานจอดรถต้องวิ่งแปดรอบ
แต่รอบที่หกเนี่ยเกิดปัญหาแล้วน้องมิ้นก็เป็นลมหมดสติไป
ทางรุ่นพี่และเพื่อนบอกว่าก็พยายามจะประถมพยาบาลแล้ว
ก็เรียกเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแต่สุดท้ายก็พาน้องมิ้นไปส่งโรงพยาบาล
เมื่อวานนี้ในส่วนของรุ่นพี่ที่เราเล่าไปนะคะที่ชื่อว่าแพร่เนี่ย

ตำรวจแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ถามว่าโทษหนักไหมโทษก็หนักนะคะ

ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ว่าตำรวจก็ให้ประกันตัวไปนะคะโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์
เพราะว่ารุ่นพี่ที่ชื่อว่าแพร่คนนี้เขาก็ไม่ได้มีท่าทีหลบหนีไปไหน
แล้วก็ไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แต่เขายืนยันว่าการลงโทษเนี่ยไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนที่ทำให้น้องมิ้นถึงแก่ความตาย
เรื่องนี้นะคะทางญาติของน้องมิ้นเนี่ยบอกว่าเขาติดใจในประเด็นที่ว่า
วันที่สิบเก้าสิงหาคมวันเกิดเรื่องอะค่ะมีอาจารย์โทรไปบอกครอบครัวว่าน้องมิ้นเป็นลม
อยู่โรงพยาบาล แต่วันรุ่งขึ้นน้องมิ้นเสียชีวิต
คุณหมอจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่าผลชนสูตรเบื้องต้น มีเลือดออกแล้วก็ช็อกเสียชีวิต
แย้งกับสิ่งที่ทางอาจารย์โทรไปบอกว่าเป็นลมนี่นะคะ
ไปดูไทม์ไลน์กันนิดนึงนะคะก่อนที่น้องมิ้นจะถึงมือแพทย์ก็คือ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ช่วงที่น้องมิ้นเป็นลมหมดสติ หลังวิ่งไป รอบที่หกจากแปดรอบอะค่ะ
เพื่อนๆบอกว่าก็โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้านะคะ ช่วง สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
เพื่อนประถมพยาบาลน้องมิ้นตามคำแนะนำของหนึ่งหกหกเก้าก่อนที่รถฉุกเฉินจะมาถึง
ก็บอกว่าปฐมพยาบาลในลักษณะที่ว่าถกชายเสื้อบีบตัวบีบมือแล้วก็พัดให้อากาศอากาศถ่ายเท
แต่ว่าพอน้องมิ้นเป็นลมเนี่ยอาการน้องมิ้นค่อนข้างหนักคือตาเหลือกมือหงิกเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะพอรู้ไทม์ไลน์หรือลำดับเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่ชัดเจนเนี่ยนะคะ
น้องมิ้นคือวิ่งแล้วล้มเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
รุ่นพี่และเพื่อนพาน้องมิ้นไปถึงโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ช่วงเวลาดังกล่าวก็คือยี่สิบห้านาทีนะคะตั้งแต่เป็นลม จนไปถึงโรงพยาบาล
ประเด็นนี้แหละค่ะทีมข่าวก็ไปทดสอบเรื่องของช่วงเวลาและระยะทางนะคะ
ระหว่างที่จุดที่เกิดเรื่องกับที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
เริ่มที่ราชพัฒน์ภูเก็ตกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลา หก นาทีได้นะคะ
เส้นทางนี้คือก่อนที่น้องมิ้นจะเสียชีวิตเนี่ย
รุ่นพี่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งน้องมิ้นขี่ไปทางด้านหลังมหาวิทยาลัย
เพื่อไปส่งน้องมิ้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ทีมข่าววัดจากราชภัฏภูเก็ต ไปจนถึงโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต
วัดระยะทางได้ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ
สุดท้ายทีมข่าวก็ลองวัด จากราชภัฏภูเก็ตถึงโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต
ระยะทางคือ สองจุดสอง กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณห้านาที
ในลักษณะแบบนี้เพื่อมาเทียบช่วงเวลาค่ะ
คือน้องมิ้นเนี่ยวิ่งแล้วล้มสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
รุ่นพี่และเพื่อนพาน้องมิ้นไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
คือเวลามันยี่สิบห้านาทีแต่ทีมข่าวของเราลองทดสอบดูนะคะครับ
วัด ในช่วงเวลาทั้งสามโรงพยาบาลเนี่ยค่ะคือจากราชพัฒน์ภูเก็ตไปทั้งสามโรงพยาบาลเลยนะคะ
เฉลี่ยแล้วไม่เกินหกนาที ไม่เกินหกนาที
ครับ ตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าก่อนที่น้องมิ้นจะไปถึงโรงพยาบาลก็คงมีการประถมพยาบาลกันก่อนเบื้องต้น
ตามที่เพื่อนและรุ่นพี่บอกนะคะว่าโทรไปหาหนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า
แนะนำให้ประถมพยาบาลอย่างนี้อย่างนี้ทุกคนก็ทำตามก่อน
มันก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนาน รวมแล้วก็เลยกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
สิบห้านาที เพราะว่าตอนแรกเขาตั้งใจจะรอให้รถพยาบาลมารับด้วย ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนหลังก็อ้าวเห็นว่าไม่ไหวแล้วพาไปดีกว่า ครับ อืม ซึ่งเรื่องนี้นะคะเพื่อนสนิทของน้องมิ้น
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าการพาน้องมิ้นไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะโรงพยาบาลไหนครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะเข้าใจว่าแต่ละโรงพยาบาลมีค่ารักษาที่แตกต่างกัน
เข้าใจว่ากลุ่มรุ่นพี่ที่พาไปเนี่ย
อาจจะกังวลเรื่องของสิทธิ์รักษาพยาบาลของน้องมิ้นหรือเปล่า
ก็เลยเลือกไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แต่ส่วนตัวของเพื่อนสนิทของน้องมิ้นคนนี้

คือไม่ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของการพาน้องมิ้นไปหาหมอ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้จะครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
ทำไมรุ่นพี่ปีสองที่อยู่ในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์
ไม่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อ ไม่มาคุย
ไม่มาเล่าให้ครอบครัวของน้องมิ้นฟังว่า
จริงแล้ววันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมน้องมิ้นถึงเป็นลมล้มหมดสติไป
เพื่อนคนนี้บอกว่าอย่ามาอ้างว่ากลัวไม่ปลอดภัย
เพราะที่บ้านน้องมิ้นเขาบอกแล้วว่า
มาเลยพร้อมที่จะให้มาขอโทษพร้อมที่จะให้มาชี้แจง
ปลอดภัยแน่นอนอย่ามาอ้างเรื่องนี้

เพราะเรียนกับน้องมิ้นมาตั้งแต่มัธยม
เมื่อวานนี้ไปคุยกับพ่อแม่ของน้องมิ้นนะคะ
ไปถามถ่ายทุกสุขแล้วตอนนี้เห็นใจพ่อแม่ของน้องมิ้นมากสภาพจิตใจคือ
ยังไม่สามารถเรียกสติกลับคืนมา
หรือว่าไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ
คือแม่ของน้องมิ้นยังอยู่ในอาการที่คล้ายกับคนตรอมใจค่ะคุณผู้ชม
คือกินข้าวเนี่ยนะวันหนึ่งคือสองสามคำต่อมื้อต่อวันนะคะ
ก็เอาแต่นอนตรอมใจ เรียกชื่อลูกตลอดเวลา
คือตอนนี้แม่ของมิ้นก็บอกว่ารุ่นพี่ยังไม่มาขอขมา
ยังไม่มาขอโทษยังไม่มาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
แต่ว่าเออเข้ามาหาก็ดีเข้ามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

ใช่ครับไม่ได้บอกว่าหายเงียบไปเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเรา
ของรุ่นพี่ที่พาน้องมิ้นไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตในวันเกิดเหตุนะครับ
แต่ยังไม่สรุปนะครับว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับ
เพราะว่าจากการเทียบเคียงแล้วคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นรถของรุ่นพี่
เนื่องจากในรถในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีซ้อนสามอยู่
คนขี่กับคนซ้อนหลังสุดใส่ชุดสีขาวคล้ายชุดนักศึกษา คนกลางคาดว่า อาจจะเป็นน้องมิ้น
เพราะท่านั่งลักษณะห้อยขาคล้ายคนหมดสติ แล้วก็ชุดที่ใส่ก็คล้ายกับชุดที่ครอบครัวน้องมิ้น
เอาให้ทีมข่าวของเราดูนะครับว่าวันที่สิบเก้าสิงหาคมวันเกิดเหตุเนี่ย
น้องมิ้นใส่ชุดฟุตบอลสีเขียวไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ที่มหาวิทยาลัย ตรงนี้นะฮะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในระแวกที่เกิดเหตุนะครับที่คาดว่าอาจจะเป็นช่วงที่รุ่นพี่พาขึ้นจักรยานยนต์ไปส่งโรงพยาบาล
แต่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เราได้ข้อมูลมาเมื่อวานมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดที่เขาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อะไรกันแล้วรุ่นพี่ไปสั่งให้วิ่งเนี่ย
เมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมาทางคณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ทีมนี้เขามีสิบเอ็ดคนนะฮะน้องมิ้นเสียชีวิตก็เลยเหลือสิบคน
เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวของน้องมิ้นนะครับ
นำกระเช้าสิ่งของไปมอบให้กำลังใจทางครอบครัวด้วย
ทางมหาวิทยาลัยที่มีผู้บริหารไปเนี่ยก็ให้กำลังใจกับคุณแม่ของน้องมิ้น
คุณแม่เห็นกลุ่มเพื่อนมาแต่งตัวชุดนักศึกษามานี่ก็ร้องไห้นะครับ
ร้องไห้แทบขาดใจนะครับ แล้วก็พูดบอกว่า น้องมิ้นอยู่ไหนมิ้นอยู่ไหน
เนี่ยใครพามิ้นมาหาหน่อยอย่างนี้นะฮะ
เนี่ยฮะพอเห็นชุดนักศึกษาของเพื่อน
พื่อนของลูกสาวเนี่ยคุณแม่ก็โอ้โหคิดถึงลูกสาวเลย
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยตั้งแต่วันแรกทางครอบครัวก็บอกกับเราตลอดนะครับ

ความจริงแล้วครอบครัวอยู่ที่กระบี่นะฮะแล้วน้องมิ้นเนี่ยมาเรียนที่ภูเก็ต
พอมีเพื่อนโทรไปบอกคุณแม่ว่าลูกสาวเป็นลมหมดสติอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เขารีบมากันมาถึงเอาเสียชีวิต คุณแม่รับไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นนะฮะ
จนถึงวันนี้นะครับนี่มาเห็นชุดนักศึกษาของเพื่อน
ที่ใส่ชุดนักศึกษามา มาให้กำลังใจครอบครัวเนี่ย
ทำใจไม่ได้ใหญ่ฮะ ได้แต่เรียกหาน้องมิ้นอยู่ตลอดเวลา
ท่านผู้ชมครับส่วนกิจกรรมกีฬาสีของคณะมนุษยศาสตร์
น้องมิ้นต้องเข้าร่วมห้ากันยายนนี้ที่จะต้องเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์เนี่ย
ล่าสุดนักศึกษาชั้นปีหนึ่งที่อยู่ในกิจกรรมให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าทางคณะคือทางกีฬาสีเนี่ยเขายังจัดต่อ
แต่กิจกรรมเชียร์ลีดเดอร์ของคณะก็จะเลิกไปเลยนะครับ
ทุกสนามแข่งขันก็จะไม่มีลีดเดอร์ไม่มีเชียร์ลีดเดอร์
จะเปลี่ยนเป็นการยืนไว้อะไรให้กับทางน้องมิ้นแทน
ส่วนเรื่องศพของน้องมิ้นทางญาติญาติยังรอการชนะสูตร
ผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมาก่อนนะครับ
ยังไม่มีพิธีอะไรในช่วงเวลานี้นะครับ